ดูภารกิจของลูกสาวฝาแฝดของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
คือทั้งพลอยแล้วก็เพลินเป็นลูกสาวฝาแฝดของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ชื่อว่าคุณธัญญาแล้วก็คุณนิษฐา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เขาพยายามเก็บตัวเงียบอยู่ในมุมของเขา
ไม่พยายามที่จะแพร่งพลายให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นลูกของนายกรัฐมนตรี
แม้แต่โซเชียลมีเดียก็ไม่เล่นนะคะ
แต่ว่า ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
กลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่ง
ไปตามล่าหาเขาแบบนี้
แล้วพยายามที่จะไปบอกว่าเขาเนี่ย
คือไปได้เงินจากการที่นายกรัฐมนตรีโกง

ไปซื้อคฤหาสรู้อยู่ต่างประเทศ

สุดท้ายแล้วลูกสาวฝาแฝดของนายกรัฐมนตรีบอกว่าสีจะไม่ทน จะไม่ทนอีกแล้วนะคะ ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็เลยมอบหมายให้นายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็ในฐานะ
ความส่วนตัวด้วยนะคะ ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

ให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข้อความเป็นเท็จจง
ส่งผลให้เกิดความเสียหายถึงขั้นว่าอย่างที่บอกไป
ไปติดแฮชแท็กกันตามหาลูกประยุทธ์นะคะ
คุณอภิวัฒน์บอกว่าตนเองได้รับมอบหมาย
ให้มาแจ้งความดำเนินคดีต่อบุคคลนิติบุคคลแล้วก็สื่อออนไลน์ต่าง
โดยเฉพาะทวิตเตอร์รวมกว่าหลักร้อยบัญชีที่ลงข้อมูลเท็จ
ให้ร้ายกับลูกสาวฝาแฝดของนายกรัฐมนตรีเกิดความเสียหาย
จนกระทั่งมีคนหลงเชื่อโดยไม่ไตรตรอง
แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปแชร์ต่อแสดงความคิดเห็นอย่างเสียหาย
ถือว่าลักษณะการกระทำแบบนี้หมินประมาทบุคคลที่๓
เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ก็เลยต้องการให้ตำรวจตรวจสอบว่ามีใครบ้างที่กระทำผิด
ส่วนกรณีที่มีนักการเมืองนำข้อมูลมาโพสต์แล้วก็แชร์ต่อนั้น
เรื่องนี้นะคะตำรวจพนักงานสอบสวนบอกว่า
อยู่ระหว่างพิจารณาว่าเป็นตัวการร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนหรือไม่
ลูกความทั้งสองคนก็คือลูกสาวฝาแฝดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
ยืนยันเลยคุณผู้ชมว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่มีการยอมความไม่ต้องมาบีบน้ำตาแล้วก็เอากระเช้ามาขอโทษ
อันนี้ไม่เอาจบนะคะเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานไม่ให้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะกรณีดังกล่าวนะคะนายก
นตรีบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้สั่งการอะไรไม่ได้กำชับอะไรมาเป็นพิเศษทนายความบอกว่ามาในนามส่วนตัวเพราะลูกสาวฝาแฝดถูกใส่ร้าย
ได้รับความเสียหายและข้อมูลที่มีการแชร์ต่อกันเนี่ย
มันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงทำให้เสื่อมเสียแก่วงตระกูล
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้คุณพลอยกับคุณเพลินลูกสาวฝาแฝดของพลเอกประยุทธ์
มีการออกแถลงการสิบประเด็นหลักเอาเฉพาะข้อความสำคัญนะคะ
เรื่องของทั้งสองคนมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลเรื่องนี้ก็ไม่จริงนะคะ
ปัจจุบันทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเรื่องนี้ก็ไม่จริง
ทั้งสองคนเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเรื่องนี้ก็ไม่จริง
เพราะทั้งสองคนไม่เคยเรียนที่ต่างประเทศ
ตอนเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ยทั้งสองคนยืนยันว่าไม่เคยไปเรียน
ประถมก็จบไทยมัธยมก็จบไทยและทั้งสองคนจบนิเทศจุฬา
เกียรตินิยมทั้งคู่นะคะและห้าสอบตกปริญญาโทเรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริง
แล้วประเด็นที่หกเนี่ยว่าทั้งสองคนพักอาศัยอยู่คฤหาสน์หรูที่ประเทศอังกฤษ
โดยมีเจ้าสัวซื้อให้ประเด็นนี้ยิ่งไม่เป็นความจริง
เฉพาะบอกว่ามีการโยกเงินระดับหมื่นล้านมีการโกงกินประเทศระดับหมื่นล้าน
แล้วโยกไปที่อังกฤษเรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบ
แล้วไปรวบรวมพยานหลักฐานว่าใครบ้างที่ให้ร้ายแล้วก็มีการแชร์ต่อข้อมูล
ประเด็นที่ที่ฉันสรุปมาเนี่ยคร่าวนะ
คือยังมีข้อมูลที่มากกว่านี้ที่ไปใส่ร้ายกับลูกฝาแฝดของพลเอกประยุทธ์
เอาล่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยมันก็ไม่แฟร์นะ

ใช่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบตัวท่านนายกรัฐมนตรีก็ไม่ควรลามปามไปถึงภรรยาเขาลูกเขา
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าคือก็ทั้งสองคนเป็นสิทธิ์ของทั้งสองคน
เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเรา
ยังไงใครที่ไปคอมเมนต์ไปแชร์คือเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
มันก็ค่อนข้างจะมีโทษพอสมควรก็ระวังในส่วนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ